ช่วงนี้ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครปฐม

เมื่อคืนนี้มีการยิงกันเสียชีวิตไปสองศพนะครับ
ที่เสียชีวิตสองศพอยู่ในบ้านเนี่ย
เป็นผู้หญิงเจ้าของบ้านคนหนึ่ง
อีกคนนึงเป็นทหารยศจ่าสิบตรีนะครับ
คือเขาเสียชีวิตกันอยู่คนละห้องของบ้าน

นี่ฮะช่วงเย็นเย็นใกล้ค่ำเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะครับ
ขณะที่ผู้ชายอีกคนนึงอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับ

ตรงนี้ฮะที่มีศพของฝ่ายหญิง
แต่ตำรวจยังไม่ชี้ชัดว่า
ใครก่อเหตุหรือมันเกิดอะไรยังไงขึ้น

แต่ว่ากันว่าจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าหรือเปล่า
ผู้หญิงหนึ่งศพผู้ชายหนึ่งศพและมีผู้ชายอีกคนนึง
อยู่ในบ้านหลังเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นในตำบลพระประโทนอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
นี่ฮะบนชั้นสองของบ้านเนี่ยนะครับ

จ่าสิบตรียุทธนาสราคำ
อายุสามสิบแปดปีเป็นทหารสื่อสารย่านดอนเมืองกรุงเทพ
ถูกยิงกระสุนเข้าลำตัวสี่นัดนะครับเสียชีวิตอยู่ที่พื้นของห้องนะฮะ
อยู่ข้างข้างเตียงเป็นห้องนอนบนชั้นสอง
แล้วในห้องตรงนี้เนี่ยมีปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่ที่พื้นสี่นัดด้วยกัน
กระสุนที่ยิงเข้าที่ลำตัวเขาก็สี่นัดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
อีกห้องนึงนะครับอีกห้องนึงเป็นห้องนอนที่มีสองเตียง
บนเตียงนอนเตียงเล็กมีศพอีกหนึ่งศพนะครับ
นั่นคือนางสาวกันธรรมนีอายุสี่สิบสองปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
นอนเสียชีวิตในชุดนอนนะครับถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอ
กระสุนเข้าขมับขวาทะลุขมับซ้าย แล้วมีปืนตกอยู่ที่ข้างข้างขาขวา
หนึ่งกระบอกซึ่งข้างในเนี่ยเหลือกระสุนที่ยังไม่ยิงอยู่อีกสี่นัด
มีปลอกกระสุนปืนตกที่พื้นอยู่หนึ่งปลอกด้วยกันนะครับ
และในบ้านหลังเกิดเหตุที่เจอสองศพนี้ มีนายสุนทรนายสุนทรอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนะครับ
ยืนอยู่ในบ้านนี้ฮะท่านผู้ชมครับ แมสสีดำนี่ฮะ ค่ะ
คืออาการก็แบบตกอกตกใจนะอยู่ที่ชั้นล่างค่ะ
รอให้การกับตำรวจนะครับบอกว่าตอนที่เขาเกิดตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ตอนนั้นนายสุนทรบอกว่าเขานอนหลับอยู่ในห้องของนางสาวกันธรรมนี ค่ะ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เห็นนางสาวกันธรรมนีเนี่ย
กลับมาที่ห้องแล้วถือปืนจ่อขมับแล้วยิงตัวตาย นี่เขาบอกเขาได้ยินอย่างนี้
ทีนี้พอเขาตกใจเขาก็วิ่งลงมานะแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็รอเจ้าหน้าที่อยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน
คุณสุนทรบอกว่าผมอยู่ในห้องห้องหนึ่งบนชั้นสองได้ยินเสียงปืนอีกห้องนึง
แล้วเห็นกันธรรมนีเนี่ยวิ่งกลับมาก่อนจะยิง ตัวตายประมาณอย่างนี้นะครับ
ลูกสาวของนางสาวกันธรรมนีนะครับชื่อนางสาวสุชาดา นี่ฮะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับสามีเนี่ยอยู่ชั้นล่างของบ้าน
แม่อยู่ที่ห้อง ได้เปิดประตูเรียกให้ขึ้นไปหาที่ชั้นสอง
บอกให้ไปซื้อน้ำที่ร้านมาให้หน่อยร้านค้านอกบ้านนะครับ
เธอก็ชวนสามีเดินออกไปซื้อน้ำแต่พอเดินกลับมามีคนบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
เธอก็รีบวิ่งกลับเข้ามาที่บ้านด้วยความตกใจพบว่าแม่เนี่ยถูกยิงเสียชีวิต
อยู่บนที่นอนบนชั้นสองไปดูอีกห้องนึง
จ่าสิบตรียุทธนาเป็นผู้ชายที่ตอนนี้ มาติดพันคบหากับแม่เธออยู่
อันนี้เธอบอกนะฮะเสียชีวิตอยู่ที่พื้นห้อง
ค่ะ เธอบอกเธอตกใจมากตอนนั้นก็วิ่งออกมานอกบ้าน
มานั่งร้องไห้อยู่นอกบ้านหลังญาติญาติทราบข่าวก็เดินทางมาที่บ้าน
ซึ่งให้ข้อมูลบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็ คบหาผู้ชายอยู่หลายคน
ฝ่ายหญิงผู้ตายนะครับ แล้วเป็นโรคหวาดระแวงด้วย
ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาล ส่วนนายสุนทรชายวัยเจ็ดสิบสี่ปีที่อยู่ในบ้าน
เป็นเจ้าของรถเบนท์สปอร์ตที่จอดอยู่ที่หน้าบ้าน ก็มา ติดพันฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตอยู่ หกเจ็ด ปีแล้ว
ไปมาหาสู่กันบ่อย จ่าสิบตรียุทธนาก็มาคบหาติดต่อกับฝ่ายหญิงได้อยู่ สามสี่ ปี
คือฝ่ายหญิงเนี่ย เขาชวนจ่าสิบตรียุทธนาให้มาที่บ้านอยู่หลายครั้ง
โดยที่ตัวนายสุนทรเองเนี่ย อาจจะไม่รู้ เพราะว่าจ่าสิบตรียุทธนามักจะมาในช่วงที่นายสุนทรเนี่ย
เขานอนหลับ อะไรประมาณอย่างนั้น ก่อนเกิดเหตุไม่ถึงสัปดาห์ ที่ญาติ
หรือว่าคนที่เขาให้ข้อมูลนะครับบอกว่านางสาวกันธรรมนีเนี่ย
ก่อนเกิดเหตุไม่ถึงสัปดาห์โทรมาบอกว่าระยะหลังจากสิบตรียุทธนาไม่ค่อยมาหาที่บ้าน
ก็เลยระแวงว่าจะมีคนอื่นหรือเปล่าก็ขู่ไปว่าถ้าเกิดไม่ยอมมาหาเนี่ยเดี๋ยวจะยิงตัวตาย
จ่าสิบตรียุทธนาเมื่อวานนี้ก็เลยขับรถมาหานางสาวกันธรรมนีที่บ้าน
แต่คาดว่าไม่รู้เธอจะเกิดอาการอะไรกำเริบหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของอาการทางจิตที่ไปกินยงกินยาอยู่หรือเปล่า
เพราะเหมือนกับไม่อยากให้ทางจ่าสิบตรียุทธนาเนี่ยไปมีผู้หญิงอื่น
ก็อาจจะยิงจ่าสิบตรียุทธนาที่อยู่อีกห้องนึง
แล้วตัวเองก็วิ่งกลับมาที่ห้องของตัวเองที่มีนายสุนทรอยู่

เรื่องนี้นะครับทางตำรวจที่นครปฐมนะครับ
บอกว่าคดีนี้ต้องให้กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยไปตรวจสอบรายละเอียดหลักฐานต่างก่อนนะครับ
ในจุดต่างของบ้านในห้องที่เจอศพ
ตรวจสอบคราบเขม่าวดินปืนที่นิ้วมือของทุกคนในบ้านด้วย

ตอนนี้ยังไม่ชี้ชัดว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็คือผู้ตายเนี่ยฝ่ายหญิงเขาไปฆ่าฝ่ายชายแล้วมายิงตัวตาย
หรือมันจะมีคนอื่นที่อยู่ในบ้านอะไรยังไง
ต้องรอผลการตรวจสอบทางหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
เพื่อให้เกิดความกระจ่างว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ซึ่งวันนี้นะคะเราส่งคุณชมพู่สรรพัฒน์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
บ้านก็ปิดเงียบนะคะครับแต่เราได้คลิปวงจรปิดวันเกิดเหตุมา หรือฮะ
ตอนประมาณสักบ่ายโมงยี่สิบห้านาทีกับบ่ายโมงครึ่งอะค่ะ
ก็คือเมื่อวาน ใช่ค่ะเป็นคลิปปากซอยทางเข้าบ้านนี่ค่ะ
เลี้ยวเข้ามาที่ซอยเพื่อจะมุ่งหน้าไปบ้านหลังเกิดเหตุ
ทะเบียนรถก็คือยหญิงฉอฉิงเก้าห้ากรุงเทพของนายสุนทรนั่นแหละ
เพื่อนชายคนสนิทคือจะเรียกว่าเพื่อนชายนี่ก็
เขากล่าวอ้างว่าเขาคบหากับคุณกันธรรมนีมาเนี่ยเจ็ดปีแล้วนะ

เขาเลี้ยวเข้ามาในซอยบ้านแล้วก็เกิดเหตุสลดเกิดขึ้น
ตำรวจก็เก็บคลิปนี้ไว้เป็นหนึ่งหลักฐาน
แล้วทีมข่าวเราก็ได้คลิปวงจรปิดสี่มุมกล้องเลยนะคะ
บนถนนเส้นทางที่จะมุ่งหน้ามายังบ้านหลังเกิดเหตุ
ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันก็คือประมาณบ่ายโมงจนเกือบจะถึงบ่ายโมงครึ่ง
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูจอใหญ่เลยสี่มุมกล้องนะคะ

เวลาประมาณสักบ่ายโมงยี่สิบสองนาทีเมื่อวานนี้

ก็ขับรถมุ่งหน้าเข้ามานี่

ก็คือทุกมุมก็คือเห็นตรงกันเวลาเดียวกัน
ตรงกันหมดว่ารถของนายสุนทรเลี้ยวเข้ามาเวลาประมาณเกือบบ่ายโมงครึ่ง
นายสุนทรคือผู้ชายที่ใส่เสื้อเชิดสีขาวอะค่ะ

ก่อนที่จะไปคุยกับนายสุนทรเราได้คุยนะ
ไปคุยกับเพื่อนบ้านก่อนดีไหมคะ ครับ

คุยกับเพื่อนบ้านเขาก็บอกว่าอ๋อบ้านของกันธรรมนีเนี่ยเขาอยู่กันหลายคน

หน้าตาก็ดีเพื่อนก็เยอะ
เธอเคยแต่งงานมาแล้วแล้วก็มีลูกติดกับสามีเก่าหนึ่งคน

ซึ่งวันเกิดเหตุนายโอเนี่ยออกไปทำงาน

กันธรรมนีเนี่ยมีเพื่อนเข้าออกบ้านบ่อยครั้ง
จ่าสิบตรียุทธนาทหารที่ถูกยิงตายก็เป็นหนึ่งในนั้น
ก็มักจะแวะเวียนมาหาเธอบ่อยนะคะ
ทีนี้นายสุนทรเจ้าของรถเบนท์
ก็เป็นเพื่อนชายคนสนิทอีกคนนึงของกันธรรมนีเหมือนกัน
ก็เข้าออกบ้านหลังนี้เป็นปกติ
ในฐานะเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่า
ก็ไม่ได้อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรมาก

รักเพื่อนรักพี่รักน้องเขาดีกับทุกคนแหละ

เพราะพี่ออก ไปตลาดเห็นเสียนี่ไปมา
บางทีก็หายไปบางทีก็มา

นั่นแหละเขาก็เข้าไปเขาก็เข้าบ้านเขาก็ปิดบ้าน

ทหารที่ตายอยู่บนบ้านแต่ก็ไม่เคย

แต่ที่คบมาไม่มีเลยว่ากินยากินอะไรนะ
ที่คบมาเขาไม่เคยเล่าไม่เคยมีอะไรให้ฟัง
ก็คุยกันสนุกไปไหนก็คุยคุยสนุกกินกันเท่านั้นแหละ
แต่เรื่องส่วนตัวไม่เคยไม่เคยเล่าให้ฟัง
คือถ้าฟังจากเพื่อนบ้านแปลว่า คือนางสาวกันธรรมนีเนี่ยมีเพื่อนชายคนสนิท
ก็คือจ่าสิบตรียุทธนาที่เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน

แล้วก็นายสุนทรวัยเจ็ดสิบกว่าปี

นี่เขาบอกเขาคบหากันมาเป็นแฟนเจ็ดปีกว่าด้วยนะ
แล้วก็มีนายโอซึ่งเป็นคนที่แต่งงานกับกันธรรมนี

ที่เกิดเหตุส่วนคุณสุนทรกับคุณยุทธนาผู้ตายเนี่ย
เขาก็จะแวะเวียนมากันประจำไม่รู้ยังไงเมื่อวานบังเอิญมาทั้งสองคนเลย

แม่ค้าร้านชำใกล้จุดเกิดเหตุก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
ตกใจมากเพราะว่าเมื่อสองวันก่อน
ก็ยังเห็นจ่าสิบตรียุทธนากับกันธรรมนี

คนแถวนี้เขารู้กันดีว่าบ้านของกันธรรมนีเนี่ย

แล้วก็มักจะแวะเวียนมาซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล

แต่ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
เห็นก็เขามาซื้อของก็ไม่เห็นได้ไงล่ะ
คนนี้นะผู้ชายคนนี้นะ
เออ เออ หนุ่มคนนี้นะ เออ
เขามาซื้อของร้านเราบ่อยไหม

ส่วนใหญ่เขามาซื้อแล้วเขาเคยมานั่งกินที่ร้านด้วย

เท่าที่เคยคุยกับเขาเป็นคนยังไงบ้างพลทหาร
ไม่รู้เหมือนกันป้าก็คุยแบบเขาซื้อของ

แค่นั้นเขาก็ซื้อไปกินกันอะไรนั้นไม่รู้ป้าไม่ได้จำ
ซื้ออะไรไปบ้างเท่าที่เคยเห็นเท่าที่จำได้
เขาก็มีซื้อสารพัดทุกอย่างที่เขาชอบ

ก็มีบ้านถึงเขาไม่มาคนในบ้านนั้นเขาก็มาซื้อกินกัน

วันนี้เนี่ยนะคะครอบครัวของนางสาวกันธรรมนีเนี่ย
มาที่สพมนครปฐมมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ครอบครัวที่ว่ามีอยู่สองคนด้วยกัน
คนแรกคือลูกสาวที่ว่าเป็นลูกสาวกับอดีตสามีที่เลิกรากันไปแล้ว
คนที่สองคือนายโอค่ะ

ที่ว่าแต่งงานกันมามาพร้อมกับลูกสาวนะคะ

แล้วก็จะติดต่อขอรับศพไปบำเพ็ญกุศล
แต่ว่าทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอเก็บศพสองรายนี้
ไปตรวจชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
ค่อยเข้ามารับศพครับเราก็เลยต้องไปคุยกับนายสุนทร
เพราะเป็นคนที่อยู่ในบ้านหลังเกิดเหตุและไม่เสียชีวิต
เขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุเขานอนหลับอยู่ในห้อง
ของคุณกันธรรมนีใช่ได้ยินเสียงปืนดังอีกห้องหนึ่ง
ห้องนั้นเนี่ยจะมียุทธนาอยู่

หลังจากนั้นกันธรรมนีวิ่งกลับมาที่ห้องมาถึง

เขาเล่าแบบนี้นายสุนทรคนนี้นะคะสุนทรเริกสิริรัตนวัยเจ็ดสิบสี่ปี
เขาคือเจ้าของรถเบนท์ที่เป็นรถเบนท์หรูที่เลี้ยวเข้ามาที่บ้านนี่แหละ
วันนี้เนี่ยเขาไปทอดกระถิ่นที่วัดบางคนทีในจังหวัดสมุทรสงคราม
เพื่อจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนางสาวกันธรรมนีด้วย

เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเอ๊ะตกลงความสัมพันธ์
คือเป็นเพื่อนชายคนสนิทเป็นเพื่อนเป็นพี่ดูแลกันแบบครอบครัวหรือแบบไหน
นายสุนทรบอกว่าผมกับกันธรรมนีคบกัน
คบกันในฐานะแฟนมานานกว่าเจ็ดปีแล้ว
วันเกิดเหตุผมก็ตามที่เห็นกล้องวงจรปิดอะ
ผมกลับเข้าไปที่บ้านในบ่ายโมงครึ่ง

แล้วก็ขึ้นไปบนบ้านเพื่อนอนพัก
สักพักบ่ายสองโมงก็เหมือนที่คุณภาคภูมิเล่าให้ฟังค่ะ
บ่ายสองได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
แล้วกันธรรมนีก็เดินเข้ามาหาเขาที่ห้องใช่ไหม

ป๊ารักหนูไหมอย่าไปมีคนอื่นนะ
ถ้าหนูไม่อยู่อย่ามีใคร

แล้วเอาปืนเจาะขมับยิงหัวตัวเองเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเขาเลย

สุนทรบอกว่ากันธรรมนีจริงแล้วเนี่ยมีอาการป่วยนะ
คือมีอาการป่วยที่ต้องกินยารักษาอาการทางจิตนานกว่าสองปีแล้วด้วย
แล้วช่วงหลังเนี่ยสังเกตเห็นเลยว่ามีอาการซึมเครียด

พฤศจิกายนที่ผ่านมา กันธรรมนีส่งข้อความทางไลน์มาหาเขา
ส่งมาบอกรักแล้วก็เล่าบอกว่ามีปัญหากับคนคนหนึ่ง
ซึ่งเธอย้ำประโยคนี้ค่ะบอกว่า
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอย่าไปยุ่งกับคนชื่ออิงจันนะ

นี่ค่ะข้อความที่ส่งมาบอกรักบอกอะไรเนี่ย

แล้วก็ยังมีการส่งข้อความทำนองเหมือนกับฝากฝังลูกสาวอะค่ะว่า
ฝากดูลูกหน่อยมีลูกอยู่คนเดียว

ขอโทษที่ทำให้เสียใจบ่อยอย่าคิดมากนะ
นายสุนทรเขาก็บอกว่าเออปัญหาทุกอย่างมันก็มีทางแก้ไม่เป็นไรหรอก

แล้วในวันเดียวกันกันธรรมนีก็ส่งภาพนิ่งมาให้นายสุนทรทางแชทไลน์ด้วย
ส่งภาพนิ่งมาแล้วก็เขียนข้อความบอกว่าชาตะยี่สิบเมษายนสองห้าสองสอง
แล้วก็เป็นภาพการจัดดอกไม้หน้าโรงศพอะค่ะเนี่ย
คือส่งภาพมาเหมือนเหมือนเป็นทำนองว่าเหมือนจะตายเอาอย่างนี้ละกัน
ส่งภาพมามีการจัดดอกมงดอกไม้หน้าโรงศพให้เห็นเลยแล้วเขียนคำว่า
เผาวันจันทร์อืมนี่ค่ะ นายสุนทรบอกว่า
เอาจริงจริงคบหากันมาในฐานะแฟนเจ็ดกว่าปีแล้วครับ
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามว่าแล้วพี่โอเคหรือเปล่า
ที่เขามีเพื่อนชายคนสนิทหลายคนมีเพื่อนเยอะแยะแวะเวียนมาหาแบบนี้
พี่หึงไหมพี่โอเคเหรอครับเขาบอกว่า
ผมไม่ได้คิดมากเรื่องนี้ผมเป็นคนใจกว้าง อืม
แล้วกรณีของจ่าสิบตรียุทธนาที่ถูกยิงตายในบ้านเนี่ย
ผมก็ไม่รู้นะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันคืออะไร
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นแค่เพื่อนกันหรือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรมากกว่านั้น
อันนี้ผมก็ไม่รู้ส่วนปืนที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นของกันธรรมนีเองซื้อมาสามหมื่นบาทสองวันก่อนเกิดเหตุ
เขาก็ย้ำเลยว่าผมขอยืนยันตรงนี้ว่า
ผมไม่เคยหึงหวงคนตายกับจ่าสิบตรียุทธนา

นี่คลิปที่เธอซ้อมยิงปืนนะคะ

บอกว่าเนี่ยเธอซื้อมาเองเธอยังไปฝึกยิงปืนอยู่เลย
แล้วก็ไปซ้อมยิงอยู่เลยสองวันก่อนเกิดเหตุ

ผมไม่เกี่ยวข้องกับการตายทั้งสองศพนี้อย่างแน่นอน
ครั้ง แล้วผมก็ตื่นขึ้นมาตื่นมาเสร็จผมก็ถามว่าเฮ้ย ข้างนอกมีใครอยู่ทำ
มา เปิดประตูเข้ามาเสร็จเขาถามเขาถามประโยคเดียว บอกว่าป๊ารักรักรักหนูใช่ไหมแล้วก็อย่าอย่าไปมีใหม่นะ
มีหนูคนเดียวใช่ไหมบอกใช่แล้วเธอแล้วเธอจะทำอะไร

ผมรีบเปิดประตู รีบเปิดประตูออกไปแล้วรีบวิ่งมา
แต่ทีแรกผมยังไม่รู้ว่าอีกบ้านอีกห้องหนึ่งจะมี
มีไอ้พันนามันเสียชีวิตนะ

ทีนี้พอนายสุนทรพูดถึงเรื่องคลิปติ๊กต๊อกว่าเออเธอยังเห็นไปซ้อมยิงปืนอยู่
เราก็เลยเข้าไปดูในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกของกันธรรมนีนะคะ
ปรากฏว่าไปเจอ นี่ค่ะ ให้คุณผู้ชมฟังเพลงสักนิดนึง โอ้สุดชีวิตพระภัยมณีพี่คือดวงใจ แม้ร่าง
เป็นภาพที่เธอถ่ายตัวเองคลิปวีดีโอแล้วก็ประกอบเพลงชื่อว่า
รักเกินจะหักใจ นี่อัพลงติ๊กต๊อกหนึ่งวันก่อนเกิดเหตุนะคะ
ตอนนี้ศพของทั้งสองคนอยู่ระหว่างการชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
แล้วพรุ่งนี้ญาติจะสามารถรับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาได้
ศพของจ่าสิบตียุทธนาเนี่ยญาติจะรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่สุพรรณบุรี
ส่วนของนางสาวกันธรรมนีเนี่ยจะนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ครับ คุณกันธมณีนี่อายุ สี่สิบสอง จ่าสิบตรียุทธนานี่อายุ
คือในมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายทั้งสองคนด้วยนะฮะ ค่ะ
โดยเฉพาะคุณกันธรรมนีนะครับว่า
คือเธอไม่สามารถมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้แล้วว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
หรือว่าความสัมพันธ์ของเธอกับคนแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงกันแน่
เอาเป็นว่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างคุณสุนทรเนี่ย

แล้วก็มีคนที่เขาให้ข้อมูลประมาณว่าคุณกันธรรมนีเนี่ย
เคยปรึกษาเรื่อง ยุทธนาจ่าสิบตรียุทธนาที่เป็นอีกคนนึงที่เธอ คบหาอยู่ด้วยเนี่ย
เหมือนกับจะมีคนอื่นหรือเปล่า

แล้วก็คุณสุนทรก็บอกว่าคุณกันธรรมนีเองก็เหมือนกับมีอาการเกี่ยวกับเรื่องของทางจิตหรือว่าทางโรคต่างอยู่ต้องกินยา
ภาวะทางจิตที่ต้องกินยามาสองปีกว่าแล้ว

ตำรวจบอกว่าต้องรอตรวจคราบเขม่าวดินปืนอันนี้จะชัดที่สุด

แล้วก็ หลักฐานที่เป็นหลักฐานแวดล้อมในที่เกิดเหตุในบ้านหลังนี้ทั้งหมดด้วยนะฮะ
สำหรับทุกคนที่อยู่ในบ้านเดี๋ยวก็รู้ว่าไอ้ร่องรอยการยิงปืนใช้ปืนปืนกระบอกนี้ที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย
มันมีลายนิ้วมือหรือว่าคราบเขม่าวดินปืนอยู่ที่ใครบ้าง

ท่านผู้ชมครับช่วงค่ำที่ผ่านมา เราได้ไปคุยกับคุณแม่ของจ่าสิบตรียุทธนานะครับ
ชื่อคุณแม่สิมมาอายุหกสิบสามแล้ว ค่ะ
ทราบข่าวว่าลูกชายเสียชีวิตนะครับแม่บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือแม่บอกว่าทางฝั่งแม่ก็รู้แหละว่าลูกชายเนี่ย กับนางสาวกันธมณีที่เสียชีวิตเนี่ยคบหาดูใจกันอยู่
ก็คบกันอยู่นานแล้วแหละแม่บอกแม่ก็รู้ คือในฝั่งของครอบครัวของคุณยุทธนาเนี่ยรู้ว่าเขาเป็นแฟนกันเอาว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่เรื่องอื่นเนี่ยแม่บอกแม่ก็ไม่รู้ แต่ถ้าถามว่าที่ลูกแม่เสียชีวิตในบ้านของฝ่ายหญิงแม่ติดใจไหมแม่บอกแม่ติดใจการตาย แม่ไม่เชื่อ ว่าผู้หญิงจะเป็นคนยิง อืม
ความจริงเพื่อให้ความเป็นธรรมกับลูกชายของแม่ด้วย
แบบพูดไม่ออกเลยอะ แม่ก็คือร้องไห้
ใจอะตกใจก็พูดกับหลานที่หลานมาบอก
ก็คือพูดไม่ออกอะ อ่า
คือเรื่องนี้เนี่ยต้องรอให้ตำรวจเขาคลี่คลายคดีนะครับ
โดยเฉพาะทางฝ่ายหญิงคุณกันธรรมนีเนี่ย

เพราะว่าเขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรกันได้แล้วทั้งสองคนว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น
ใช่แต่ว่าผลทางนิติวิทยาศาสตร์น่าจะบอกได้ว่าเรื่องราวมันเป็นไปตามที่เราได้ยินมาหรือว่าได้รับรู้มาจากคนที่ให้การหรือเปล่านะคะ